ต้องเตรียมรับมือกับความแปรปวนสภาพอากาศ

จนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติตามมานะครับ
แต่มาดูใกล้นี้ก่อนนะครับเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราได้เจอกับฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ลมกระโชคแรงที่เห็นตามข่าวหลายต่อหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
ก็เป็นผลพวงจากกระแสลมจากทิศตะวันออกเนี่ยนะครับ
มาพร้อมกับอากาศเย็นมาเจอกับอากาศร้อนนะครับ

ตอนนี้กระแสลมนี้ค่อยอ่อนกำลังลงไปนะครับ
การอ่อนกำลังลงแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้มีกระแสลมจากอีกหนึ่งฝั่งครับ

ค่อยเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มในเมืองในของเรา
ซึ่งความชื้นนี่เองครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญครับ
ที่ทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งจุดหลักที่จะโดนก็คือในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยนะครับ
พื้นที่ภาคตะวันออกพื้นที่อีสานตอนล่างในระยะนี้
หลังจากนั้นก็จะค่อยเขยิบขึ้นไปทางภาคเหนือภาคอีสานต่อไปนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์เนี่ยนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นกับสถานการณ์ฝนกันบ้าง
นี่คือสถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ
จะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยส่งผลต่ออุณหภูมิในเมืองไทยด้วยนะครับ

เทียบกับอินเดียเนี่ยนะครับอาจจะดูแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ

พอเจออากาศเย็นแผลมาจะทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศอย่างหนัก
ส่วนในไทยจากการตรวจสอบก็พบว่า
อุณหภูมิในวันพรุ่งนี้จุดที่ยังคงร้อน

ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบต้นนะครับ

วันพรุ่งนี้นะครับก็จะเริ่มมีกลุ่มฝนเนี่ยนะครับ
ค่อยเคลื่อนตัวมาจากทั้งฝั่งอ่าวไทยจากฝั่งอันดามัน
สังเกตว่ามีลักษณะเป็นกลุ่มฝนหลายห่อมเลยทีเดียวนะครับ

ก็จะพบว่ามีการกระจายตัวของฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ

แล้วก็ปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน

ก็ต้องเตรียมรับมือในช่วงเที่ยงต่อเนื่องไปถึงช่วงบ่ายนะครับ

คงต้องติดตามสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องด้วย
และในช่วงสุดสัปดาห์นี้เราจะเจออะไร
เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่อนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ